คุณผู้ชมครับเรื่องราวของผัวผัวเมียเมียเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ต้องมีสติแล้วก็อย่าไปลงกับลูกของตนเอง
เหตุการณ์ต่อไปนี้บางท่านได้เห็นคลิปแล้ว
จริงแล้วสามีภรรยาคู่นี้เขาเคยทำงานในกรุงเทพมหานครด้วยกัน
แต่พอแม่ของฝ่ายภรรยาเนี่ยป่วยก็ต้องกลับมาดูแลแม่ที่ร้อยเอ็ด
พยายามจะโทรหาสามีก็ไม่รับสามีเป็นคนที่ชอบไปสั่งสรรคปาร์ตี้แล้วก็ไปเมาเหล้า
โทรหาไม่รับทำยังไงรู้ไหมฮะประชดด้วยการถ่ายคลิป
เอามือบีบคอเอาเท้าเหยียบคอลูกสาวว่าเพียงสามขวบเท่านั้น
ต้องการจะประชดสามีลูกสามขวบลูกเขาไปเกี่ยวข้องอะไรด้วยกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
สุดท้ายโดนสังคมกดดันโดนครอบครัวกดดันต้องเอาขันห้าเนี่ยไปขอขมาปู่ย่าตายาย
แต่เหตุการณ์ในคลิปมันเกิดอย่างไรไปชมก่อนครับ
ขอให้ได้ฟังได้ดูแค่นี้แล้วกันเพราะว่าสงสารน้องในภาพ
รมานนะเราเห็นเราไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่ญาติเรายังรู้สึกแบบแย่
เอาเท้าเหยียบคอลูก อายุสามขวบลูกเขาเกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่คุณกำลังรู้สึก
คือประชดสามี โทรไปแล้วเขาไม่รับ
เออยังไม่รู้อีโน่อีเหน่
ลูกร้องขนาดนี้ครับคุณผู้ชมนะเป็นคลิปที่เธอเนี่ยถ่ายเอาไว้นะ
โหดฆ่าลูกประชดผัวสงสารหลานจังเลย
แน่นอนคนที่โพสต์เป็นครอบครัวของเขาเองนะฮะ
ในวีดีโอเนี่ยเหมือนเป็นการวีดีโอคอลไปนะ
ก็จะเห็นว่าในภาพตอนแรกแม่คนนี้เอามือบีบคอลูกก่อน

ลูกสาวอายุสามขวบเท่านั้นร้องไห้อยู่แบบนั้นนะครับ

เจ้าของโพสต์บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ก็คือเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะฮะ
ในพื้นที่ตำบลหนองขามอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด

เอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อย
เพราะเขาวีดีโอคอลไปอีกฝั่งหนึ่งเขาก็สามารถที่จะบันทึกภาพนะฮะ
ต่อมานะแม่คนที่ก่อเหตุขออนุญาตใช้เป็นนางเอนามสมมุติ
อายุยี่สิบแปดปี เหมือนสติกลับคืนมาคุณผู้ชม
ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาปู่กับย่าแล้วก็ญาติที่บ้าน
เอาขันห้าดอกไม้ทูบเทียนเงินห้าบาททำการขอขมา
หนูรู้สึกผิดหนูขอยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปู่ย่าตายายแล้วก็ญาติในภาพเนี่ยโอ้โห
เขาเรียกว่าอะไรอะสั่งสอนไปยกใหญ่อะอย่าทำแบบนี้
ประชดผัวก็อย่ามาทำกับลูกแบบนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ
เนี่ยก็ได้แต่นั่งร้องไห้รับฟังสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ผู้ใหญ่สอนก็ต้องฟังแบบนี้ต่อไปทีนี้
ตัวเธอเองเล่าแบบนี้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
อยู่กินแต่งงานกับสามีมาเจ็ดปีแล้ว
มีลูกสาวด้วยกันสองคนนะฮะก็คือ
คนแรกเนี่ยอายุสามขวบนะฮะ แล้วก็เธอเนี่ยก็เลี้ยงดูกันมา
อีกคนนึงหนึ่งขวบนะฮะซึ่งปู่ย่าเป็นคนเลี้ยงดู
ก่อนหน้านี้อยู่กับสามีในกรุงเทพนะแต่ตนเองเพิ่งย้ายกลับมา
จากว่าแม่ก็ป่วยเป็นโรคไตต้องมาดูแลทั้งแม่ทั้งลูก
แยกกันอยู่กับสามีตัวเองอยู่ร้อยเอ็ดสามีอยู่ที่กรุงเทพ
พักหลังทะเลาะกับสามีบ่อยเพราะสามีชอบไปดื่มเหล้ากับเพื่อน

วันที่เกิดเหตุเนี่ยตอนเช้าเมื่อวานโทรไปหาสามีหลายรอบไม่ยอมรับ
ทำยังไงดีหาทางออกไม่ได้ขู่นะถ้าไม่รับเดี๋ยวจะทำร้ายลูกให้ดูเลยนะ
สามีก็ไม่ติดต่อกลับมาสุดท้ายก็เนี่ยฮะวีดีโอคอลไปให้ดู
บีบคอเอาเท้าเหยียบคอเหยียบหน้าลูกแบบนี้วางบนคอลูกแบบนี้ตาม
สุดท้ายขอโทษกับสิ่งที่ทำเพราะทำไปอารมณ์ชั่ววูบและรู้เท่าไม่ถึงการครับ ไม่ได้ตั้งใจครับเพราะว่า ทำ ทำ เวลา
ถ้าบอกว่าถ้ามึงไม่รับสายกูจะตีลูกมึง ก็ถ่าย ก็โทรไปหาเพื่อนเขาอีกคนนึงไปด้วยกันขอโทษค่ะ คิดว่าทำลงไปตอนนั้นมัน
เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบเพราะโมโหแฟน
ทำไปเพราะโมโหแฟนก็คือโมโหพ่อของเด็กแหละครับนะฮะ

บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกับตำรวจสภอาจสามารถ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านย่าของเด็กนะฮะไปสอบปากคำ
แล้วก็นำเด็กพร้อมกับย่าไปอยู่ที่บ้านพักก่อนเป็นบ้านพักเด็กก่อน
แล้วก็นำตัวคุณแม่คนนี้ไปสอบปากคำด้วยนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยนางเอเองก็ปฏิเสธว่าไม่ได้มีเจตนาทำร้ายลูกเลย
แต่ภาพที่ปรากฏมันเข้าข่ายว่ามีความผิดมันเกิดขึ้นแล้ว
เอามือบีบคอเอาเท้าวางไว้
แบบนี้นะฮะเบื้องต้นก็ต้องถูกดำเนินคดีสองข้อหาด้วยกัน
คือทำร้ายร่างกายแล้วก็เรื่องของพรบคุ้มครองเด็ก

ต้องขยายผลจากการสืบสวนต่อไปนะครับ
เอาความดีความเข้าใจเป็นตัวประกันครับ